ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับความอยู่รอดคือสิ่งที่ติดอยู่ในหัวใจของคนเป็นหัวหน้าครอบครัว
และคำกล่าวที่ว่าปากกัดตีนถีบ
เป็นคำนิยามที่สะท้อนชีวิตของครอบครัวที่มาในวันนี้ได้เป็นอย่างดีครับ
เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ
ฉันสองคนตายายนี่สู้ชีวิตมาหลายรูปแบบแล้ว
งานอะไรหนักแค่ไหน

ขนาดฉันสู้ทุกวันไม่เคยหยุด
ยังยากจนขนาดนี้เลย

ฉันว่าฉันจะจนหนักยิ่งกว่าเก่า
ปกติก็จะไปเก็บผักบุ้งก็ลุงพลเนี่ยสองคน
ผมอยู่กับเรือยงมาสี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ทุกวันก็จะออกจากบ้านประมาณหกโมงเช้า
บางครั้งเจ้าเอ๊ก็จะไปช่วยเก็บ
เวลาไปเก็บผักบุ้งเอ๊ก็ช่วยได้เยอะเลย
เขาทำไวทำเก่ง
พอบ่ายหน่อยก็ไปรับน้องแพลวที่โรงเรียน
เจ้าเอ๊ก็เอาน้องแพลวลงไปเก็บด้วย
ตอนที่แม่พ่อเจ๊เอไปเก็บผักบุ้งหนูก็เคยไปช่วยด้วยค่ะ
เวลาไปเก็บผักบุ้งในป่าอ้อยก็ลำบาก
มีแต่โคกระสุน
ถ้าไปเหยียบมันแล้วก็ก้าวไม่ออกเลยก้าวไม่ได้อะ

ลูกนึงก็สามแง่งสี่แง่งหนาม

อบรองแล้วก็ก้าวขยิบไปขยิบไปทีละหน่อยละหน่อยอะ
เก็บผักบุ้งในคลองนั้นมันลำบาก

แล้วก็ต้องเดินลุยเข้าไป
พอเอามาถึงบ้านผักบุ้งที่หามาได้ก็

แม่ให้เด็ดกำเท่านี้เลยค่ะ

ยงก็ช่วยเลี้ยงดูแลหนูมาตั้งแต่เล็กยันโตอะค่ะ
อยู่กันด้วยกันตลอดเหมือนครอบครัวเดียวกัน

ถ้าหนูมีเวลาบ้างหนูก็จะมาช่วยประยงค่ะ

ประโยงเขาสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง
มีอะไรที่ช่วยกันได้เราก็ช่วยกันค่ะ
ทุกวันนี้ร่างกายตัวเองก็ไม่ดีแล้ว

มีครั้งนึงที่ไปเก็บผักบุ้งในคลอง

ว

บางทีป้ายงไม่สบายนอนอยู่บ้านคนเดียว

ทำงานข้างนอกหนูก็ต้องเข้ามาดูป้าค่ะ
ทุกวันนี้ก็ห่วงห่วงเอ๊
ไปทำงานทำการอะไรก็ไม่ได้
เอ๊เกิดมาเนี่ยเขาไม่ปกติเป็นใบ้
ตั้งแต่เขาเกิดมาจนอายุสามแปดเนี่ย
เขาก็ไม่ได้เรียกแม่เต็มคำอะไรเนี่ย

แม่ แม่
หนูก็เข้าใจความรู้สึกนี้นะคะ
เพราะว่าลุงหนูก็พูดไม่ได้เหมือนกัน
หนูก็เคยสอนให้เอกเรียกป้ายงว่าแม่นะคะ
คำนี้ถ้าประยงได้ยินประยงเขาจะดีใจมาก

เขาพูดไม่ได้แต่เอ๊เขาก็เหมือนพยายาม

เขาก็ไปช่วยพ่อช่วยแม่เก็บผักบุ้งได้
ถึงเขาจะเป็นใบ้เขาก็ไป
ถ้าเกิดเราเสียชีวิตไป
เนี่ยเอจะไปยังไง

ก็ยังไม่รู้นึกถึงอนาคตของลูกตอนนี้

พอน้องแพลวคลอดมาได้เจ็ดวัน
พ่อกับแม่เขาก็ให้ฉันไปรับ

เขาก็คิดว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ
ก็เรียกพ่อพลแม่ยงอะไรอย่างนี้

แม่ยงทำไมหน้าเหี่ยวจัง
โหแม่เหมือนชวดเลยเนี่ย
หนูสงสัยว่าทำไมแม่หน้าแก่จัง
ไปถามแม่ยงว่าทำไมแม่หน้าเหี่ยวจัง
แม่ยงก็บอกว่าก็แม่แกะแล้วนี่ลูก
ถึงแม่จะแก่แค่ไหนหนูก็รักแม่ค่ะ
เลี้ยงน้องแพลวมาจนถึงวันนี้ก็อายุแปดขวบแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีเงินส่งเสียหรือเปล่า

ก็เจ้าเอ๊เนี่ยเขาจะเรียกเจ้าเอ๊
แต่งหน้าถากเปียอะไรกันสนิทมาก
เจ๊เอคอยจะเขียนคิ้วให้หนู
ตา แล้วก็แก้มปากค่ะ

เพลวเขาก็เลี้ยงดูเจ๊เอ๊นะ
เอ๊ก็พูดไม่ได้แต่เขาไปไหนคนเดียวก็ไม่ได้
ถ้าเกิดแม่เป็นอะไรไปอะ
ให้เลี้ยงเจ้าเอ๊นะว่าอย่างนี้
หนูรักแม่ยง รักพ่อพล รักจ๊ะเอ๊
อยากให้เขาแข็งแรงอยู่กับหนูไปนานๆค่ะ
เมื่อก่อนนี้ก็มีสามล้ออยู่คันนึง
เก่าก็ยังได้ประทุกของนั่นของนี่
ก็มีช่วงนึงที่ว่าแย่ไม่มีตังค์เลยอะไรเนี่ย
ขายไปเถอะว่าสามล้อเนี่ย

ลำบากใหญ่เลยตอนนี้

ถึงจะเก็บผักมาหมดได้

ก็จะซื้อรถสามล้อใหม่
พอเราไปเก็บผักเที่ยวเดียวก็

ราย
เกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวแม่ยงจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
แม่ยงพ่อพลสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
แม่อายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้ ย่างเข้าหกสิบหกแล้วค่ะ อยู่พิจิตรอยู่
อำเภออะไรครับแม่ อำเภอโพประทับช้าง
รายได้หลักนี่ก็คือมาจากเก็บผักบุ้งเหรอคะ

แบบสองวันขายทีนึง
อย่างวันนี้เก็บพรุ่งนี้ตอนเที่ยงเขาก็จะมารับ
อย่างสองวันที่ผ่านมาเนี่ยแม่แม่เก็บได้สักประมาณกี่กรัมอะครับ
ก็มันแล้วแต่เนาะถ้าไปเจอผักบุ้งเยอะ
ก็ได้ถึงห้าถุงหกถุงก็หกร้อยกรัมแล้วนะ
จะได้สามร้อยบาทแต่ต้องสองวันถึงจะได้สามร้อยบาท
แล้วก็คือรายได้หลักที่เลี้ยงครอบครัวกินอยู่กันด้วยเก็บผักบุ้งเลยเหรอ

เพราะเห็นบอกว่าจะลงไปเก็บทีก็ลำบาก

เพราะที่บางที่เนี่ยครับบางทีกว่าที่จะลงไปในน้ำได้มันก็ลื่น
คลองลึกบางที่ลึกมากอะ
บางทีช่วงหน้าแรงอะก็มีก้นคลองน่ะ
ผักบุ้งก็เหมือนแบบจะลดตามน้ำลงไปนะ
ครับมันมีอุปสรรคมากเลยนะกับการหา

แม่แล้วที่แม่ไปตามคันนาอย่างนี้ครับไถดะไถแปลไปแล้วอย่างนี้

มีบัตรประจำเพราะว่าลงน้ำแล้วก็ใส่รองเท้าไม่ได้ไง
เห็นบอกว่าอีกหนึ่งอุปสรรคที่แม่เจอครับก็คือหน้าแรง

คือแบบยอดแดงตามในนาเงี้ยยอดแดงเหนียวอะ
เด็ดก็ไม่อยากจะออกอะถึงก็เล็บเนี่ยหลุด
มือกดไว้อย่างนี้มือก็เด็ดอย่างนี้พอ
เป็นผักบุ้งยอดแดงเนี่ยคือมันมันเหมือนมันแก่เหรอคะแม่มันเหนียว
แต่เขาก็ชอบ คนซื้อเขาชอบ

เคยครับ นิ้วเสียเล็บเนี่ยเพิ่งจะงอก
นี่เพิ่งจะงอกขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชมดูได้เลยนะฮะที่ปวดไหมพ่อ
ปวดครับครั้งแรกอะ อยู่มาสักสองวันสามวันก็ไม่เป็นไร
พ่อแล้วเห็นบอกว่าไปกันสองคนตายายแม่ล้มลงไปแม่โดนอะไรตำฮะ

น้ำมันแหลมมากใช่ไหมฮะ
บางทีปวดเป็นหนองปลายของหนามโคกระสุนนะ
เหลาไม้ไผ่แล้วก็จี้ไฟแล้วก็เอาไม้นั้นลนแล้วก็แคะ
ให้น้องออกแล้วก็เอาเกลือป่นมายัด
ฮะยัดเข้าไปเลยแสบอย่างนั้นน่ะนะ จ้ะ
เหมือนรักษาแผลถ้าไม่ร้ายแรงจริงก็ไม่ได้เจอรักหมอ
แล้ววันนั้นแม่เป็นอะไรอะครับที่แบบว่าเหมือนหอบฮิ้วกันขึ้นมาบนฝั่ง
แล้วมานอนเหมือนอาเจียนเหมือนอะไรอย่างนั้น
หงายท้องหงายไส้ในน้ำ เวียนหัวจะเป็นลม
มันมีโรคประจำตัวอยู่นี่เนี่ยคอยแต่จะหน้ามืด
แล้วก็จุกท้องเป็นกรดไหลย้อนความดันต่ำด้วยแล้วก็พวกไมเกรน
โอ้โหแล้วเราไปรักษาพยาบาลล่ะครับแม่เอาเงินที่ไหนกันน่ะ
เพราะว่าไปรักษาโรงพยาบาลอำเภอเรานะก็ไม่เสีย
แต่ถ้าว่าไปคลินิกอะครั้งนึงก็ประมาณสองร้อยแปดสิบ
เขาจะจ่ายยามาแล้วก็ฉีดยาเข็มนึง สองคนตายายเคยหยุดบ้างไหมเนี่ย
มีวันหยุดบ้างไหม ไม่มี คนข้างบ้านนะบอกโอ้ย ไม่
มันเท่าไรจะหยุดกันสักทีนึงวะว่างั้นจนป่านนี้แล้ว
เหนื่อยก็หยุดมั่ง ทำไมถึงไม่หยุดพักกันบ้าง
ก็เพราะว่าหยุดไม่ได้นี่เนี่ยนี่ยังมีลูกเหรนนี่ก็ยังเลี้ยง
ภายในบ้านนะเนอะแต่ละเดือนแต่ละเดือนน่ะ
ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรไม่รู้แบบบางที
นั่งน้ำตาไหลนะเบี้ยยังชีพมันเนอะของเจ๊เอก็ได้แปดร้อย
สองคนนี้ก็คนละหกร้อยก็พันสองก็สองพัน
แล้วก็ไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวสาร
เดือนนึงจะต้องกินถึงสองถังก็เจ็ดร้อยแล้วเจ็ดร้อยกว่าบาท
เมื่อพศหกสามกู้เข้ามายืมเงินเข้ามาสามพัน
เอามาสร้างล้าวหมูเลี้ยงแม่หมูสองแม่
หมูตายตายหมดเลยสองแม่ต้นต้นปีเนี่ย
ซื้อลูกหมูเขาอีกมาเก้าตัวอืม
แล้วก็แยกแม่หมูไว้สองตัว สิบเอ็ดตัว
ตายหมดเลย ไม่รู้เป็นอะไร ทำไมอะครับ
ตายเมื่อเดือนกรกฎาเนี่ย
พ่อเหนื่อยมากไหมครับ เหนื่อยสุดเลยครับ
แต่ก็ต้องทน บางทีไม่ไหวร้อนจัด เหนื่อยมาก
ถ้าแดดออกมากจัดตาลายก้มเงยก้มเงย
ได้ขึ้นมาครึ่งกระสอบคอนกระสอบก็แบกออกขึ้นจากน้ำ
เอามากองบนที่แห้งก่อนแล้วก็ลงไปเก็บมาอีก
ผสมผสมให้มาเต็มกระสอบ ค่อยเอามาไว้บ้าน
ที่พ่อต้องทนเหนื่อยเพื่อใครครับ

ตายสักคนนึงจะทำยังไง

ก็คือน้องเอ๊อย่างที่บอกว่า
เขามีปัญหาทั้งเรื่องการได้ยิน

หรือถ้าพูดกันภาษาบ้านเลยก็คือเป็นใบ้

มารู้ตอนที่เขาเริ่มโตเหรอครับ

เลี้ยงคนโตมาก็ขวบกว่า

เวลามันผ่านไปแล้วแม่สื่อสารกันยังไงล่ะครับ
แม่รู้ว่าเขาหิวข้าวยังไง

เหมือนคล้ายๆว่าจะรู้ภาษาตัวเองนะ
ตอนแรกเราก็ข้าวทำแบบนี้นะ
ตอนแรกตอนเล็กๆยังนั่นอยู่นะ
แม่มข้าวมากินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
พอโตมาก็หิวข้าวก็ทำแบบนี้

เอ๊จ๋า แม่

น่ารักมาก

เหมือนที่น้องแจ๊คบอก

อยากได้ยินจากปากลูกสักหน่อย

เอ๊ แม่
แม่ เยี่ยม แม่
มาก อีกคำนึงอีกคำนึง

ในบ้านนะทุกอย่าง หุงข้าว

ชอบ โอ้ พี่เอ เขิน อะส่วน

ซักผ้าค่ะ หุงข้าวเป็นยังลูกใครสอน

หนูเป็นห่วงอะไรพ่อกับแม่บ้างลูก

แสดงว่าเขารู้สึกจริงว่าพ่อแม่เราลำบากมาก
รักพ่อแม่มากไหมลูก มากค่ะ
นี่ก็ร้องไว้กับเขาด้วยตลอดเลย
แจ๊คแจ๊คเป็นหลานเหรอ ค่ะ
หนูได้มาช่วยอะไรบ้างลูกจริงแล้วที่หลักเลย
ถ้าไม่มีงานที่บ้านนะคะก็จะมาช่วยประโยงเด็ดผักบุ้ง
แล้วก็บางทีเขาป่วยบางครั้งลุงกับเจ๊ไปหาผักบุ้งก็
จะคอยดูแลบางทีเขาไม่มียาบางทีก็เขาก็จะใช้ไปซื้อยา
ห่วงอะไรมากที่สุดกับสองท่านนี้
ห่วงว่าเขาไม่ยอมหยุดสักทีค่ะ ก็กลัวค่ะ
ถ้าเขาเป็นอะไรไปสักคนอย่างประโยงเนี่ยประโยงก็เหมือนเสาหลักเลยค่ะ
เห็นบอกว่าสองตายายเนี่ยแกทำงานจนลืมห่วงตัวเอง
แต่แกกลับห่วงน้องเอ๊เพราะว่าเอ๊เนี่ย

สั่งใครไว้บ้าง สั่งไอ้แพลวนี่เนี่ย ก็บอกแพลว เองโตไปแล้วก็ดูแล
เจ๊เอ๊มั้งนะเจ๊เอ๊ก็ไปไหนไปไหนไม่ได้
พูดไม่ได้ ต้องรักเจ้าเอ้นะ ก็สอนเขา
เองรู้ถึงหัวอกของแม่เพราะว่าแจ๊คก็ตกสภาพเป็นแม่ที่มีลูก
เหมือนกัน กี่ขวบแล้วลูก ใช่ค่ะ สิบสี่ค่ะ
เขาก็เหมือนเจ้าเอ้นี่แหละค่ะแต่ว่าจะดีอยู่หน่อยคือว่า
เขาเป็นตอนสามขวบครึ่งอะค่ะกำลังเรียนอนุบาลสามขวบ
เทอมสองครูเขาก็จะบอกว่าทำไมน้องจันเรียกไม่ได้ยินเลยเดี๋ยวนี้
ให้ทำอะไรก็ทำไม่ได้ คือว่าเหมือนแบบคือหันหลังคือจะไม่ได้ยินแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้น้องพูดไม่ได้ ก็สอนค่ะสอนอย่างเดียวเลยมือด้วยปากด้วย
คือให้ลูกอ่านเราตลอดอะค่ะเดี๋ยวนี้พูดได้เยอะค่ะ
แจ๊คก็เลยรู้ซึ้งถึงความเป็นแม่เลยนะครับ แม่ยง แม่มารายการของเรา
หมายหลักคืออะไรครับแม่อยากได้ทุนไปต่อชีวิตอะไรครับ
ที่ว่าอยากได้เงินสักก้อนถ้ามีโอกาสก็จะไปซื้อนี่เนี่ยสามล้อสักคันนึง
เราไปไหนเราก็ไปเที่ยวเดียวเราก็ไปได้ไปเก็บผักบุ้งได้มากได้น้อย
แล้วก็สองคนสามคนอะไรเราก็กลับมาทีเดียวไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาหลายรอบ
แล้วคันเก่ามันไปไหนอะครับ คันเก่าขายจ้ะ
ขายไปคันเก่าขายไปได้เงินมาสักเท่าไหร่อะ สองพันห้า
ผมผมสะท้อนใจมากเลยนะ มันต้องขายเครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากิน จ้ะ
เพราะว่าก็ต้องไปเป็นค่าเล่าเรียนของบุตรหลาน
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะได้เป็นสำล้อเป็นสาเล้งไปนะครับ
สู้กันนะแม่นะ อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับ จ้ะ
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวนะครับเคยถ่ายรูปร่วมกันไหม

ทางรายการของเราเตรียมรูปครอบครัวไว้ให้นะครับ
เก็บเอาไว้เป็นที่ละลึกเวลาที่ดูจะได้รู้สึกอบอุ่น
แล้วรู้สึกว่านี่แหละคือครอบครัวของเรา
คุณผู้ชมครับในหัวใจของคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว
สิ่งที่เขาปรารถนาที่สุดนั่นก็คือความสุขของคนที่เขารัก
แม้ว่าตัวเองจะต้องลำบากแค่ไหนก็ไม่มีวันยอมแพ้
และในวันนี้นะครับเรามาเอาใจช่วยครอบครัวนักสู้
ครอบครัวของแม่ยงจากจังหวัดพิจิตร
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของแม่ยงจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้อง
ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
แม่ครับพ่อครับเอาใจช่วยนะครับ
ทำให้เต็มที่นะสู้ใช้โอกาสที่อยู่ตรงหน้าให้เต็มที่นะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่ยงมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามมีด้วยกันห้าเรื่องห้าเรื่องนี้แม่มั่นใจเรื่องไหนแม่ตอบเรื่องนั้น
แล้วก็เก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในบ้านพร้อมไหมครับแม่

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

เรื่องที่สองอำเภอโพประทับช้าง
เรื่องที่สามข่าวดัง
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าธอมกับเจอรี่
เรื่อง ผักบุ้งค่ะ

แม่เก็บผักบุ้งมาตั้งกี่ปีแล้วครับเนี่ย

จริงแล้วขั้นตอนการเก็บผักบุ้งเนี่ยตรงไหนยากที่สุด
ก็คือว่าเก็บแล้วก็เก็บเลย
ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วจะต้องลิใบ
จะต้องตัดจะต้องมัดยางวง
ก็ต้องใส่ถุงมันสามสี่ขั้นตอนกว่า

ถุงนึงนี่แม่ใส่ประมาณถุงละกิโลคะแม่

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
แบบนี้ต้องเรียกว่าผักบุ้งนานะแม่เนาะ

แต่ตอนนี้ในเกมนี้แม่ต้องการคนช่วยไหม

กำผักบุ้งใส่ถุงจำนวนห้ากิโลกรัมภายในเวลาสามนาที
ปกติก็ทำเร็วๆแบบนี้เนี่ยถ้าทำช้าเดี๋ยวก็ไม่ทัน
รถเขารถเขาก็จะมารับเอาไปแต่วันนี้มันตื่นเต้น
แต่จะพยายามทำให้มันทันนะวันนี้ยังไงฉันก็สู้จ้ะ
ต้องแบ่งนะฮะแม่ผมขอเป็นกรรมกรรมละครึ่งกิโล
เพราะฉะนั้นแม่ต้องกำให้ได้ประมาณสิบกรัม
เมื่อครบสิบกรัมแล้วใส่ถุงแล้วมัดวางไว้ปั๊บ
พอเห็นผักบุ้งวางครบนะลูกแพลวจะเป็นคนตีละครั้งเพื่อหยุดเวลานะ

อ่าครึ่งกิโลหุยหุยจับแม่นมากฮะ จับแม่นมากฮะ
คุณแม่จับแม่นมากอะ

เร็ว ไม่พัน โหเอมันเก่งมากอะ ระหว่าง เร็วเร็วเร็ว

เร็ว เชือกหมดแล้วเชือกหมด เร็ว เท่าไหร่
แม่เก่งมากอะเขาหยิบขึ้นมานะหยิบมาทีละครึ่งโลครึ่งโลครึ่งโลอะ
แม่นแม่นแม่นแม่นจริงแม่คิดว่าทำได้ไหมครับ
ได้จ้ะ มันมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องสามนาที
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้สำเร็จนะครับ
ขอให้โชคดีครับขอบคุณน้องเอ๊ด้วยครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แจ๊คนะครับแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องแจ๊ค

คือเรื่องอำเภอโพประทับช้าง

อำเภอโพประทับช้างนะครับ
ขอเชิญน้องแจ๊คมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
อำเภอโพประทับช้างนะฮะอำเภอเรามีสถานท่องเที่ยว

ขึ้นชื่อของอำเภอโพประทับช้าง

เป็นสิ่งที่ชาวโพประทับช้างรู้จักกันดีนะครับ
แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจจริงของชาวโพประทับช้างนะครับ
จนถูกนำไปตั้งเป็นคำขวัญประจำอำเภอแหละ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สิ่งใดไม่ปรากฏอยู่ในคำขวัญประจำอำเภอโพประทับช้าง
ตัวเลือกที่หนึ่งวัดโพประทับช้าง
ตัวเลือกที่สองส้มโอ
ตัวเลือกที่สามหลวงพ่อโต
ตัวเลือกที่สี่พระเจ้าเสือ

ตัวเลือกที่หนึ่งวัดโพประทับช้างครับ
จำคำขวัญประจำอำเภอได้ครับคล้ายครับคาค่ะ

แต่ว่ามีสามชื่อนี้แน่ๆแสดงว่า
วัดโพธิ์ประทับช้างต้องไม่มีในคำขวัญแน่ค่ะ

แล้วถ้าแจ๊คจะชี้ชะตาคนต่อไปเนี่ยครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องแพลว
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง

แล้วก็ใส่ผ้าอ้อมอยู่ตลอดเวลา
ตัวละครในนี้หนูเคยเห็นป่ะ
เคยนะลูกนะสมาธิดีนะแพลวนะ
ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หลานของเจอรี่มีชื่อว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งทัฟฟี่
ตัวเลือกที่สองแม็กกี้
ตัวเลือกที่สามเพนนี
ตัวเลือกที่สี่ดีนี่

ตัวเลือกที่หนึ่งทัฟฟี่ครับ
หนูจำทอมกับเจอรี่ได้ค่ะ
แต่หลานของเจอรี่หนูไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรค่ะ
หนูเห็นทอทหารเหมือนกันก็เลยตอบทอฟฟี่ค่ะ
ตอนนี้เหลืออีกสองคนด้วยกัน
เหลือจ๊ะเอ๊กับพ่อพล
หนูจะเลือกใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ก็คือเรื่องข่าวดังและบ้านของเรา

ขอเชิญพ่อพลมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พ่อบ้านหลังนี้อยู่มากี่ปีแล้วจ๊ะ

ถามเลยบอกว่ากล่องดินสอนี่ของใครบอก

ก็จะมีถาดสาระเป๋าอยู่แต่ว่าเราปิดเอาไว้นะฮะ
คำถามมันอยู่ตรงนี้แหละครับพ่อครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใดคือสาระเป๋าที่อยู่บนถาดนี้
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองภาพที่สอง
ตัวเลือกที่สามภาพที่สาม
และตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่

ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งครับ
ผมเห็นกล่องดินสอเขาเอามาใช้

ผมก็เคยเห็นสาระเป๋าบนกล่องดินสอ

ก็เลยเลือกตอบภาพนี้ครับ

เพราะฉะนั้นมาลุ้นกันต่อนะครับคุณผู้ชมจ๋าว่า
ครอบครัวของแม่ยงจากจังหวัดพิจิตรนะครับ

คว้าเงินทุนหนึ่งล้านบาทกลับบ้านได้หรือไม่

จะตัดสินอนาคตครอบครัวของแม่ยงจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
และเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัว

จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้

จะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
ต่อไปนี้นะครับคือการเฉลยแล้ว
มาดูว่าสี่ข้อจะพิชิตโจทย์ได้ทั้งหมดหรือไม่

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเฉลยข้อแรกนะครับคุณผู้ชมครับ
จากเรื่องอำเภอโพประทับช้างนะครับ
หนูก็เคยสอนให้เอ๊เรียกป้ายงว่าแม่นะคะ คำ
คำนี้ถ้าประยงได้ยินประยงเขาจะดีใจมาก
หนูก็เข้าใจความรู้สึกนี้นะคะ
เพราะว่าลุงหนูก็พูดไม่ได้เหมือนกัน
สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
สิ่งใดไม่ปรากฏอยู่ในคำขวัญประจำอำเภอโพประทับช้าง

โพประทับช้างนะครับไม่ปรากฏอยู่ในคำขวัญประจำอำเภอโพประทับช้าง
คำขวัญมีอยู่ว่านามัศการหลวงพ่อโตส้มโอลือเรื่องเมืองพระเจ้าเสือ ใช่
ได้ไปแล้วหนึ่งข้อนะฮะเพราะฉะนั้น
ครอบครัวของแม่ยงนะครับได้รับทุนต่อชีวิตข้อแรก ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
มาลุ้นกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับคุณผู้ชมจากเรื่อง

งานอะไรหนักแค่ไหน ถ้าทำแล้วได้เงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
ฉันเอาหมด ถ้าฉันไม่สู้ ฉันว่าฉันจะจนหนักยิ่งกว่าเก่า
สำหรับข้อนี้นะฮะก็คือกำผักบุ้งใส่ถุงจำนวนห้ากิโลกรัม
ภายในเวลาสามนาที
มาลุ้นกันนะครับว่าแม่ยงทำได้หรือไม่ได้ครับ

เพราะว่าใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับมันเกินจริงนะครับคุณผู้ชม
นาทีห้าวินาทีครับแต่ก็ทำกันสุดตัวแล้วเห็นในความช่วยเหลือเกื้อกูล
เราเห็นในความรักร่วมแรงร่วมใจกันจริงนะครับในวันนี้พลาดไปหนึ่งข้อนะฮะ
ตอนนี้ครอบครัวแม่ยงจากจังหวัดพิจิตรได้รับทุนสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ยังเหลืออีกสองข้อลุ้นเงินหมื่นและเงินแสนในข้อถัดไป
เรื่องที่ผมจะเฉลยคือเรื่องธอมกับเจอรี่ครับ
หนูก็ช่วยแม่เด็ดผักบุ้งแม่ให้เด็ดกำเท่านี้เลยค่ะ
หนูรักแม่ยง รักพ่อพล รักจ๊ะเอ้ อยากให้เขาแข็งแรงอยู่กับหนูเป็นนานๆค่ะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือหลานของเจอรี่มีชื่อว่าอะไร

ถูกครับ
ถูกถูกถูก

แพลวทำได้นะลูก
หลานของเจอรี่มีชื่อว่าทัฟฟี่
นะฮะเพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วสองข้อครับ
ครอบครัวของแม่ยงจากพิจิตรนะครับ
ได้รับทุนต่อชีวิตตอนนี้ หนึ่งหมื่น บาท
และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก

เรื่องที่เหลือก็คือเรื่องบ้านของเรา
เอ๊เกิดมาเนี่ยเขาไม่ปกติเป็นใบ้
แต่เอ๊นี่หลังเขาโตมาเขาก็ไปช่วยพ่อช่วยแม่เก็บผักบุ้งได้
เวลาไปเก็บผักบุ้งเอ๊ก็ช่วยได้เยอะเลย
เขาทำไวทำเก่ง
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ภาพใดคือสาระเป๋าที่อยู่บนถาดนี้

ยังเหลือโบนัสอีกแม่ยังไม่ใช่แค่หนึ่งแสนกุญแจต่อชีวิตสามดอก

ตู้ด้วยกันที่มีสิทธิ์ไขในวันนี้นะครับ

วินาทีต่อไปนี้มีค่านะครับ
ขอให้โชคดีกับการไขในครั้งนี้

เอาล่ะหนึ่งดอกผ่านไปแล้วครับ

ตอนนี้

ดอกนะครับ เร็วเร็วเร็ว ออกแล้วครับ
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่
หลังตู้หมายเลขสี่ครับ

คือ เท่าไรเร็วเท่าไร

และโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่คือ

เหลือตู้สุดท้ายนะครับในวันนี้นะครับคุณผู้ชม
ตู้โบนัสหมายเลขสอง
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่น

หนึ่งหมื่นบาท

บาทนะครับอยู่นี่ครบถ้วนกระบวนความในวันนี้นะครับ

ครอบครัวแม่ยงจากจังหวัดพิจิตรครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตนะครับไม่น้อยเลยครับ
แสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
พร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม

สองเท้าที่ไม่เคยหยุดก้าว
สองมือที่ไม่เคยหยุดทำงานของคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว

เพื่อลูกหลานที่เขารักสุดหัวใจ
ถึงแม้ว่าร่างกายแทบจะไม่ไหวแล้วก็ตามนะครับ

ที่ช่วยต่อลมหายใจให้กับคนกำลังตกทุกข์ได้ยากจริง

ไว้ในอ้อมใจของคุณผู้ชมอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ

ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการ
มาร่วมรายการของเราได้แบ่งปันประสบการณ์แล้วก็วิกฤตที่เราผ่านพ้นไปได้
รายการเกมต่อชีวิตรวมทั้งคุณผู้ชมด้วยขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่นะครับ
และคุณพ่อนะฮะขอบพระคุณอย่างสูงครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวี
หลังคาบ้านมันพังมันอยู่มานานแล้วมันก็เริ่มจะผุพังกรอบไปหมดแล้วค่ะ

เปียกไปหมดค่ะพื้นบ้านมันก็จะเปียกจะรองก็เอาไม่อยู่เพราะมันรั่วมันเยอะ ได้เงินสักก้อนหนึ่งอยากทำที่สุดคืออยากเปลี่ยนหลังคาบ้าน
เป็นห่วงลูกลูกจะได้สบายขึ้นครับ
อำเภอใดในจังหวัดสมุทรปราการ
มีขนาดพื้นที่มากที่สุด

ถูก ถูก ถูก ถูก